เขาว่ากันว่าคนโสดเนี่ยมักจะเนื้อหอมนะคะ

ทั้งโสดทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ทั้งหุ่นดี
ไม่แปลกหรอกคุณตอนนี้เนี่ยนะคะ
เขาขอเปิดรักใหม่ให้กับหนุ่มบาริสต้า

นี่สัญชาติอังกฤษด้วยนะคะ
โดยปิ๊งรักกันที่ร้านกาแฟ
คุณรู้ไหมฝ่ายชายเขาจีบยังไงจีบยังไง
เขาแอบจีบด้วยการจัดเสิร์ฟดอกไม้พร้อมกับกาแฟให้ทุกวัน
เอาสิงานนี้ยิปซีขอชี้แจงว่า
นี่ไม่ได้ครบซ้อนก่อนเลิกกับช้อนนะ
แล้วก็ไม่ได้สวีทประชดอีกคู่นึง

ก็มีเหตุผลแบบว่า โตกันแล้วไม่ทำแบบชดใครหรอก
มีช่วงหนึ่งที่เราคงมีข่าวว่าโสดค่ะ
ก็เขาก็เลยเหมือนกับเข้ามาแล้วก็คุยกับเราเยอะขึ้น
เขาก็มาสารภาพว่าเขาแอบชอบเรามาเป็นปีแล้ว

คืออาจจะเห็นว่ามันดูแบบสวีทหรือเปิดตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีทางครบซ้อนแน่นอนค่ะเพราะว่าช้อนนี่คือเราก็ประมาณสามเดือนแล้วที่เลิกไป
ส่วนกับคนนี้ค่ะก็เพิ่งเริ่มคุยได้ประมาณเดือนเดียวเอง
แต่ว่าพอเริ่มคุยแล้วเราก็ชัดเจนเลย
มันก็เลยอาจจะแบบมองว่ามันไทม์ไลน์มันแบบครบซ้อนหรือเปล่า
สวีทประชดไหมไม่ค่ะไม่
คือโตกันแล้วอะเนาะ
โตกันแล้วไม่ได้สวีทประชดนะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าความหวานของคู่นี้เนี่ยจะสู้ชอนพิมพ์ได้หรือเปล่า